การรถกระบะตระเวนขายสินค้านะคะหลังจากนั้นเข้าไปขับเข้าไปเลย
ไปที่วัดแห่งหนึ่งแม่ชีขอทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกรองน้ำหน่อย
เครื่องฉีดน้ำหน่อยแต่แม่ชีปฏิเสธไปไม่เอาหลวงพ่อไม่อยู่
ตัดสินใจไม่ได้ซื้อไม่ได้หรอกโมโหค่ะ
ถอยรถกระบะที่ขับเข้ามาขอสาธิตขายของน่ะ
ชนเสาไฟในวัดพังเสียหายแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
เรื่องนี้เขาควบคุมตัวคนขับรถกระบะได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจไม่เห็นจริงวันนั้นฝนมันตกนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดหนองกงตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
พระอาจารย์สำเริงปัญญาธีโปเจ้าอาวาสวัดหนองกงบอกว่า
สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดไปกิจนิมนต์ที่วัดอื่น
ชีอยู่ที่วัดเพียงคนเดียว
ตอนนั้นมีรถกระบะสีดำมีคนนั่งมาด้วยกันสี่คน
ผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งเข้ามาติดต่อขอพบเจ้าอาวาส
เพื่อสาธิตเครื่องฉีดน้ำโดยขอสาธิตสินค้าประเภทนี้
นอกจากนี้ก็อยากจะสาธิตเครื่องดูดฝุ่นด้วย
แม่ชีบอกไปว่าเจ้าอาวาสไม่อยู่
ไม่อนุญาตให้เข้าไปสาธิตอะไรใดทั้งนั้นแหละ
กลุ่มคนดังกล่าวแสดงอาการไม่พอใจว่าตัวเองถูกปฏิเสธ
คนพากันขึ้นรถเลยค่ะ ก่อนที่จะขับออกไป แล้วก็ถอยชนเสาไฟรูปหงส์ของวัด แตกหักเสียหาย ซึ่งแม่ชีก็
ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าเป็นการตั้งใจหรืออุบัติเหตุ
แต่ก็ไม่ได้ลงมาดูหรือแสดงความรับผิดชอบ
ชนแล้วก็ขับหนีไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อเจ้าอาวาสกลับมาถึงวัดนั่นแหละค่ะ
ก็ได้มาดูกล้องวงจรปิดได้หมายเลขทะเบียนรถ
แต่ไม่เห็นภาพช่วงที่รถชนเสาไฟหง
จากนั้นเจ้าอาวาสก็เลยเอาข้อมูลเนี่ย
ไปให้ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งความ
จนตำรวจช่วยประสานเจ้าของรถเข้ามารับผิดชอบนะคะ
ล่าสุดวันนี้เจ้าของรถกระบะเดินทางมาที่วัดหนองกงค่ะ
เพื่อที่จะมาทำสัญญารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งคนขับรถกระบะเองเขาบอกว่า
ที่เข้ามาในวัดวันนี้เป็นการแสดงความรับผิดชอบ
ที่ผ่านมาไม่ได้หนีไปไหน
แต่หลังเกิดเหตุต้องกลับบ้านไปช่วยน้ำท่วมที่มหาสารคาม
วันเกิดเหตุหลังจากแม่ชีไม่ได้อนุญาตให้สาธิตสินค้า
ตัวเขาเองกับลูกน้องกลับขึ้นรถ
ไม่ได้มีการโต้เถียงไม่ได้เกิดอารมณ์โมโหแต่อย่างใด
ขณะที่กำลังถอยรถออกจากที่จอดรถของวัด

ไม่ทราบว่าท้ายรถไปชนกับเสาไฟหง
รวมถึงชนกับเสาเต้นเสาเต็นท์ของวัดอีกด้วย
คือมันชนหลายอย่างค่ะชนสองจุดด้วยกันเนี่ยนะคะ

แต่สงสัยว่าเขากลับบ้านเขากลับบ้านไปเขาไม่เห็นรอยชนที่ท้ายรถตัวเอง
หรือว่าเขาไม่ได้ยินเสียงช่วงนั้นเอ๊ะหรือฝนมันดังอะไร

จนกระทั่งมีตำรวจโทรศัพท์มาบอก
วันนี้จึงต้องมาพูดคุยกับเจ้าอาวาส
เพื่อขอรับผิดชอบแล้วก็จ่ายค่าเสียหาย
นายประคองวิเศษกูลผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกง
บอกว่าหากคนขับรถกระบะรับผิดชอบแล้วก็จ่ายค่าเสียหาย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนซึ่งเป็นวันที่นัดกัน
ก็จะไม่เอาเรื่องจะถอนแจ้งความให้นะ